ท่านผู้ชมครับมีสาวสองคนนึงนะครับคาดว่าจะถูกคนร้ายเนี่ย
ทุบศีรษะแล้วก็เอาศพไปทิ้งลงคลองแถวปฐุมธานี
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าผู้ตายคือใครค่ะแล้วก็ยังไม่รู้ว่า
ใครเป็นคนทำร้ายเกิดอะไรขึ้น แต่มีชาวบ้านไปเจอศพอยู่ในคลองนะครับ
ถนนเรียบคลองสองนะฮะตรงนี้นะครับที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
เจ้าหน้าที่ต้องพายเรือเข้าไปนะครับแล้วก็นำศพออกมา
ตอนนั้นไปติดอยู่ใต้บ้านของชาวบ้านแถวนั้น ศพลอยอยู่ใต้ถุนนะฮะ
มีน้ำอยู่ข้างล่างนี่นะครับ ทีแรกคิดว่าเป็นผู้หญิงนะครับ
แต่พอนำศพขึ้นมาตรวจสอบเนี่ยพบว่าลักษณะคล้ายกับสาวประเภทสองนะครับ
เป็นผู้ชายอายุประมาณสิบแปดถึงยี่สิบห้าปี
สภาพศพนะฮะที่เจอที่น้ำเนี่ยลักษณะคว่ำหน้า
ผมยาวย้อมสีแดงออกน้ำตาลนะครับที่แผ่นหลังมีรอยสักนะครับ
สวมเสื้อยืดเกาะอกสีน้ำตาลนุ่งกางเกงยีนขายาว
แล้วก็มีการเจาะสดือนะครับแขนซ้ายสวมเลสลักษณะเป็นเลสกำไรนะครับ
นิ้วชี้ซ้ายสวมแหวนคล้ายเพชร ที่ตัวของผู้ตายมีกุญแจรีโมทรถยนต์
ตีเข้าที่กลางหน้าผากแผลเนี่ยมันลึกไปถึงกระโหลกนะครับ
นี่ฮะกุญแจรถยนต์นะครับเผื่อใครรู้จักนะฮะ
หรือว่าคาดว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนที่หายไปเนี่ย
นี่ตรงนี้นะฮะมีกุญแจรถแบบนี้ด้วย
บาดแผลที่ลึกถึงกระโหลกที่ถูกตีที่หน้าผากเนี่ย
คาดว่าเป็นบาดแผลที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้เป็นสาวประเภทสองนะที่ตำรวจคาดนะฮะ
จะเสียชีวิตนะครับแล้วก็ถูกนำศพเนี่ยเอามาทิ้งไว้ในคลอง
เบื้องต้นจากการชนะสูตรคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงนะครับก่อนที่จะเจอศพ
ไม่มีเอกสารอะไรติดตัวเลยนะครับตอนนี้เลยยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนศพถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
คนที่มาเจอศพคนแรกเนี่ยเป็นชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
นี่ฮะ คุณโอนะคุณโอบอกว่า มีคนที่มาหาปลา
เขาปีนขึ้นไปบนต้นไม้แถวคลองแล้วจะยิงปลา
แต่เหลือไปเห็นศพลอยน้ำอยู่ใต้ถุนบ้านของคุณโอ
ก็เลยมาแจ้งเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะ
แต่ทีนี้ก่อนจะเจอศพเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย
คุณโอบอกว่าถ้าย้อนไปเมื่อเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมานะ
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดังมากมาจากสะพานเข้าหมู่บ้าน
แล้วเสียงมันก็เงียบหายไปก่อนที่วันนี้เนี่ยช่วงเที่ยงเนี่ยจะมาเจอศพ
ขณะที่ทางหัวหน้าชุดรอปภของหมู่บ้านแถวนี้นะครับ

บอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนเที่ยงคืนนะครับ
มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่กวดกันมา
จักรยานยนต์สองคันมีวัยรุ่นสี่คน

ไปชนเสาไฟฟ้าจนรถเนี่ยเสียหลักล้ม
คันที่ไล่ตามมาเนี่ย
ไล่ตามมาแล้วใช้ปืนเนี่ยไปจี้หัวเขา
ซึ่งตอนนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพูดอะไรกัน
เห็นแต่ว่าสองฝ่ายเนี่ยแยกย้ายกันไป
รถคันที่ถูกขี่ไล่มาตอนแรกอะ
ก็ขี่ย้อนสอนออกไปจากจุดแถวนี้นะฮะ

มอไซค์สองคัน มากี่คนครับ สองคันสี่คนครับ แล้ว พอมาถึงตรงนี้มันเบรก

เอาปืนจี้หัว พอจี้หัวแล้วไม่รู้

ตำรวจบอกต้องไปสืบสวนขยายผลต่อนะครับสภ.คลองหลวงนะฮะเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ
แต่เบื้องต้นเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนว่าผู้ตายคือใครนะฮะ
แล้วจะไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดแถวนี้นะว่าจะมีเบาะแสของการก่อเหตุเกิดขึ้นหรือไม่